ในเวลาของสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นแล้วนะครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวของการละเล่นที่เสี่ยงอันตราย
แล้วก็ไม่ควรลอกเลียนแบบครับ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่สร้างสรรค์และไม่ควรเลียนแบบดูไม่ทันใช่ไหมครับ
คลิปนี้ไม่ได้เกิดที่บ้านเรา กระโดดน้ำธรรมดาโลกไม่จำ
เมื่อพร้อมแล้วก็โดดเลยครับ
วาดหวังว่าคงไม่มีใครที่คิดจะลอกเลียนแบบนะครับ
ผมว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่จะดีกว่า
ปิดท้ายด้วยคลิปผู้ประกาศข่าวสาวสองที่กำลังมาแรง

ไม่เชื่อลองดู สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทยนิวกับดิฉัน พรหมจารีอยู่ถาวร ตำรวจกรมทางหลวงเป็นห่วงประชาชนเนื่องจากปีที่แล้วช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา มียอดอุบัติเหตุสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งในทางปีนี้นะคะ มีฝากเตือนแจ้งประชาชนมาว่าผู้ใดมีรถ
ก่อนอย่าพากันฝ่าวหลายค่อยๆไปเดี๋ยวก็หอดเองดอกเฮือนมัน ศพกระเทยเฒ่าตายปริศนาข้างห้องส้วมตำรวจเผยปมฆ่าแต่ไม่ข่มขืนสนับสนุนข่าวโดยพัดลมแอร์พาวเวอร์เย็นทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเตลิดหนังหัวกระจายก๋วยเตี๋ยวตาผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม

ถังแก๊สกกตเงินไม่พอก็ไม่เติมให้
พบกับเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้